สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาอธิบุญญาโชคค่ะตลอดทั้งสัปดาห์นี้ฝนจะตกชุกมากขึ้นถือเป็นโอกาสดีในการที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูกาลฝนทิ้งช่วงนะคะ
โดยเฉลี่ยค่าของฝนนั้นจะเกิดขึ้นประมาณร้อยละ สี่สิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่นะคะ
ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ชาวเรือโคนเดินเรือด้วยความระมัดระวังหรือเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ
ส่วนอุณหภูมิความร้อนนะคะจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
กลางวันฟ้าครึ้มบางพื้นที่ฝนตกก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครโดยรวมแล้วอากาศค่อนข้างดีไม่ร้อนมากจะมีฝนตกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
ในช่วงนี้จะมีฝนตกมากหน่อยต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะ